รุรีโดนด่าคาเวทีนางงามมาแล้วนี่

ไปฟังสัมภาษณ์น้องไฟล์กันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็ต้องเนาะด้วยการทำมาหากินของเรามันต้องใช้รูปร่างใช้หน้าตาเราก็ต้องทำ ว่าค่ะ คนที่ด่าที่สุดก็คือแฟนค่ะ ด่าทุกวันค่ะว่าอีอ้วนค่ะค่ะว่าอีอ้วนค่ะ จริงๆนางกดดันนางด่าทุกแฟนไม่ว่าดิค่ะเรื่องอ้วน ค่ะว่าอีอ้วนค่ะ วันนางก็ส่งรูปแบบว่าพวกฝรั่งที่ผอมๆเงี้ย
มาให้เราดูทุกวันแล้วก็ด่าเรา
ไม่โกรธเราก็รู้แล้วว่านางแบบเป็นห่วงเราเนอะหวังดี
ยังไม่แต่งเนาะ โอ้ยยังจ้า กดดันเหมือนกันล่ะ อะก็ว่ากันไปเรื่องน้ำหนักนี่สำคัญ จริงๆดูแล้วก็ไม่ได้อ้วนอะไรนะก็ยังสวยเป๊ะโป๊ะเชะอยู่แต่อย่างที่บอกแหละเขาบอกว่าอ้วนแบบดาราขึ้นมาหนึ่งขีดก็น่าจะเท่ากับสิบโลคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย